ผู้ชมครับเราตามเจอคุณลุงนะฮะที่อยู่ในภาพเหตุการณ์ที่มีคนโพสต์เอาไว้ในสังคมออนไลน์
นะครับบอกว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยขี่จักรยานไปแล้วก็ไปเจอนุ่มหัวร้อน
ขับรถมาบีบแร่ไล่ลงจากรถไปผลักจนล้มแถมยังโยนจักรยานลุงทิ้งอีก
นี่ว่าทุ่มเลยอะค่ะนะฮะอืม
เหตุการณ์นี้อยู่แถวถนนสงประพาเขตดอนเมืองนะครับ ผู้สื่อข่าวเราตามเจอคุณลุงแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวฟังจากปากคุณลุงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตามที่คนที่โพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะครับ
บอกว่าคุณลุงคือคนที่สวมเสื้อสีน้ำเงินชายหัวร้อนสวมเสื้อเทา
ลงจากรถเดินไปหาลุงผลักลุงจนรถล้มทุ่มรถจักรยานยนต์ของลุงบนพื้นฟุตบาท
เด็นไปไกลเลยจักรยานเสียหายด้วยคนโพสต์ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
บริเวณทางยูเทิร์นชายเสื้อเทาขับรถสีดำขับตรงมาอ่า
รถที่มาทางตรงเนี่ยหยุดหมดแต่พี่คันสีดำขับมาจากเลนติดขอบฟุตบาท
นะฮะอ่าเป็นเก๋งซีวิกสีดำขับมาด้วยความเร็วแล้วไปต่อไม่ได้
เนื่องจากลุงปั่นจักรยานมาขวางก็เลยบีบแตร่ใส่ลุง
ลุงแกก็ตะโกนไป แล้วพี่เสื้อเทาก็หัวร้อน
เปิดประตูรถลงมาผลักลุงจนล้มจากจักรยานแล้วก็ทุ่มจักรยานของลุงจนกระเด็น
ลุงก็โมโหไปเตะรถของเขาคืนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับ
อ่านี่ฮะซึ่งเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าตะโกนว่าอะไรกัน อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ใกล้นะครับอ่าที่สุดแล้วก็อ่า
มีคนมาห้ามทับนะครับหลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไป
มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดนะฮะโดยเฉพาะการต่อว่าชายเสื้อสีเทาที่แบบอื้อหือ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณทำกับคนสูงอายุแบบนี้
อ่าบางคนก็ช่วยกันสืบว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร แล้วก็มีอ่า
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกชายของลุง
เอาภาพของหนุ่มหัวร้อนคนนี้มาแชร์ต่อลักษณะตามล่าตัว
บอกว่าถ้าใครพาไปเจอจะให้สองพัน ไม่ได้ออกตัวแรง
แต่บุคคลนี้คือพ่อผมเองประมาณอย่างนี้นะครับ
เอาเป็นว่าเพื่อให้ได้ทราบความจริงว่า
ลงมันเกิดอะไรขึ้นแน่ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ตามหาจนเจอนะครับคุณลุงในภาพเหตุการณ์ชื่อว่านายทศพรภูลสวัสดิ์
อายุหกสิบสี่ปีนี่ฮะ คุณลุงกับจักรยานคันที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ทศพรบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสิบนาฬิกาเมื่อวานนี้
แถวถนนสงประพาหน้าตลาดบุญอนันต์ย่านดอนเมือง
กำลังขี่จักรยานข้ามถนนจะกลับไปเอากระเป๋าสตางค์ที่ลืมไว้ที่บ้าน
ตอนข้ามถนนรถคันอื่นเขาก็จอดให้ทางลุงก็ปั่นข้ามไป
พอใกล้จะถึงอีกฝั่งถนนปรากฏว่ามีรถเก๋งสีดำขับมาด้วยความเร็วในเลนส์สุดท้าย
ก็คือเลนซ้ายนะครับแล้วก็เหยียบเบรกบีบแตร่ใส่ลุงเสียงดัง
ลุงก็ตกใจ รีบยกรถจักรยานหลบขึ้นไปบนฟุตบาท
แล้วก็หันไปมอง ลุงทศพรบอกว่ารถเก่งคันนั้นก็ขับมาเทียบข้างลุงนะ
เปิดกระจกแล้วก็ด่าลุงด้วยถ้อยคำหยาบคาย อ่าคือถ้อยคำนั้นเนี่ย
ลุงเขาก็บอกกับเรานี่แหละ ค่ะแต่ว่าอ่านไม่ได้ เอาเป็นว่า
ลุงมีอะไรเหรอ ลุงสมบัติ แต่ลุงก็ชื่อทศพร
แต่ผู้ชายคนนั้นเขาใช้คำประมาณอย่างนี้ออกบัตรอะไรอย่างนี้นะ
ลุงก็โกรธเพราะว่าดูแล้วผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบอะ
คือเด็กกว่าลุงมาก ลุงหกสิบสี่แล้ว คือเอาว่าคราวลูกอะค่ะ
มาพูดจาหยาบคายกับลุงแบบนี้ลุงยอมรับว่า
ลุงก็ด่าสวนกลับไปแล้วก็เตะไว้ที่ล้อรถของชายคนนี้หนึ่งครั้ง
ชายคนนี้ไม่พอใจจอดรถเปิดประตูลงมา
กระชากแล้วผลักลุงลงจากจักรยานแล้วดึงรถลุงไปทุ่มลงกับฟุตบาท
สายเกียร์กับเบรกแล้วก็แฮนด์หน้ารถเนี่ยหักพังเสียหายหมดเลย
ลุงก็ตะโกนกลับไปว่าเออเก่งเหลือเกินนะกับคนแก่อืม
แต่ลุงทศพรบอกว่าตอนนั้นในใจก็กลัวนะกลัวว่าจะถูกทำร้าย
เพราะว่าถ้าถูกทำร้ายยังไงก็สู้ไม่ไหวแน่
เพราะว่าคนนั้นเนี่ยทั้งเด็กกว่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่า
แต่โชคดีที่คนแถวนั้นเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยกันถ่ายภาพถ่ายคลิป ค่ะ
พอผู้ชายคนนี้เห็นก็เลยรีบขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป
ผมก็เพราะผมเป็นผู้ใหญ่กว่าผมเห็นเขาพูดอย่างนี้ผม
ผมก็เลยมีอารมณ์เพราะว่าแล้วมึงอะมีอะไร
กูไม่ได้ข้ามตัดหน้ามึงรถเขาจอดให้คนข้ามให้เขายูเทิร์น
แล้วมึงแซงซ้ายมาจะชนกูอะแล้วมึงไปทำอย่างนี้เหรอ
ลุงก็เลยเอาเท้าถีบไปที่ลูกล้อหน้าข้างซ้ายรถเขาทีนึง
เขาเลยว่าไอ้มึงจะเอาอะไรกับกูมึงจะเอาให้ไหม
เขาก็วิ่งเข้ามาจะใส่ลุงลุงก็เอาจักรยานกันไว้
แล้วลุงก็ชี้หน้าอ๋อมึงคงเก่งแก่เฉพาะคนแก่นะท่าทาง
ครั้งแรกเขาก็เห็นแล้วนะเราคนมีอายุนะ
ไม่ควรจะมามึงมีอะไรใช่ไหม
ถ้าลุงจอดรถแล้วลุงถามเขามีอะไรเขาเปิดมาเขาเห็นลุงคนแก่เนี่ย
บอกขอโทษครับลุงหรือไม่ต้องขอโทษเขาขับรถไปเลยก็จบ
เราก็ไม่มีอะไร ส่วนภรรยาของคุณลุงนะครับ
ภรรยาเนี่ยชื่อคุณป้าวรนุษย์อายุหกสิบบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ก็พาสามีไปแจ้งความนะครับก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ตอนนั้นสามีก็ยังไม่ยอมบอกลูกชายนะจนลูกชายมาเห็นจากนี่แหละ
สังคมออนไลน์เนี่ยแหละที่เขาแชร์เรื่องราวกัน
ซึ่งสามีเองยืนยันว่าไม่ติดใจอะไรแต่อยากให้ผู้ชายคนขับรถคันนั้น
มารับผิดชอบเรื่องของซ่อมรถจักรยานให้เพราะรถคันนี้เป็นรถของลูกชาย
แล้วก็หวังว่าเขาจะมีสำนึกผิดกลับมาขอโทษอ่า
เบื้องต้นชาวเน็ตก็ช่วยกันตามจนรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ อยู่แถวปากเกร็ด
จุดประสงค์ที่ไปแจ้งความของป้าป้าต้องการให้เขามารับผิดชอบ
ที่เขาทำลายของเราไงก็แค่นั้นเองเออ
เพราะว่าลุงก็ไม่ได้เจ็บอะไรใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามันมาต่อยมาอะไรก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
แค่นั้นแหละลูกลงมาจากรถมันเห็นคนหัวงอกนี่
มันก็แก่ งอมนี่ นะ เป็นเราอะถ้าถ้า ถ้าถ้า ความรู้สึก คนไปอะนะมันต้องชะงักแล้วคนเราอะ ไม่ควรไม่ควรจะ สัมผัสไม่แตะต้องแล้ว
แล้วตัวเองก็ต้องรู้ว่าตัวเองผิดตัวเองมาแบบเร็วมากอะ
แล้วคนแก่กำลังข้ามถนนต่อให้ทางถูกก็เถอะ
คนเราจิตสำนึกความเป็นคนมันก็ต้องมีมาเฮ้ยคนแก่ข้ามต้องชะลอนะ
อย่าว่าแต่คนเลยหมาข้ามเนี่ยมันต้องชะลอนะถ้าคนมันไม่จิตมัน ปกติอะนะ
แต่ฟังจากเรื่องราวจากปากของคุณลุงเองด้วยเนี่ยนะก็ด้วยความเคารพแล้วฮะ
ก็มันก็มีวิวาทะกันทั้งสองฝ่าย
เขาไปทุ่มอย่างนั้นไม่ได้ นะเรื่องนี้ต้องถามคดีความทางทนายความนะครับ อืม
ท่านผู้ชมครับเราสอบถามไปยังทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
เกี่ยวกับพอเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วข้อกฎหมายมันจะเป็นยังไงนะ
ใครจะผิดใครจะถูกทนายรณรงค์บอกว่ากรณีนี้นะครับ
ชายคนขับรถเก๋ง แน่นอนว่ามีความผิดตามพรบจราจรทางบกมาตรา สี่สิบ
คือขับรถไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น
ขับมาเร็วแล้วก็เบรกเอี๊ยดอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไปจอดแล้วไปทำร้ายเขา
มีโทษสูงสามเดือนนะฮะสำหรับการจำคุกปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งไม่สามารถยอมความได้ ส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์เป็นไปตามมาตราสามห้าแปดนะฮะ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหานี้สามารถยอมความได้นะครับถ้าเจรจาตกลงเรื่องค่าเสียหาย
ซ่อมรถให้เขาหรือว่าชดเชยเยียวยาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ดูเดือดอะ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์บนท้องถนน